คุณผู้ชมคะดูเรื่องผู้ต้องหาคดียาเสพติดกันหน่อยละกันค่ะ
คราวนี้คือเขามียาบ้าอยู่อยู่ในห่อนะคุณ

พอโดนจับได้พยายามจะทำลายหลักฐานค่ะ
เดี๋ยวคุณต้องดูเลยนะวิธีการทำลายหลักฐานเขาทำยังไงค่ะครับ
คายออกมาคายออกมาบีบคอเลยคุณ
อันนี้ต้องให้คลายหลักฐานให้ได้
ใช่ค่ะอันนี้คล้ายของจริงนะ อันตรายมากนะคุณ

แล้วในนั้นมันมียาบ้าอยู่เก้าสิบเก้าเมตรคุณคิดดู

เผื่อห่อมันแตกยาบ้าละลายในปากในท้องเนี่ยโอ้โหคุณ

เนี่ยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายนะคะ
ตำรวจเขาไปสืบได้ว่าจะมีการส่งมอบยาบ้า

ก็ขับอยู่บนถนนตรงแถวหมู่บ้านจอมจันทร์
เจ้าหน้าที่ก็ต้องแสดงตัวสิคะจะขอตรวจค้น
คนขับก็พยายามนะจะเร่งเครื่องหลบหนี

เจ้าหน้าที่ก็ต้องขับรถไปขวางเอาไว้เลย
พอชาร์จตัวได้จับตัวได้
ผู้ชายคนนี้คือนายรัชกรวิลาศแสงอายุสามสิบหกปีค่ะ

นายรัชกรเหมือนกับแบบไม่ค่อยตอบอะ ครับ
แล้วเหมือนกับเขาอมอะไรอยู่ในปาก

ห่อพลาสติกเขียวมันก็ไม่ได้ห่อเล็กมากนะ

จับมือก่อนแล้วก็จับบีบให้อ้าปาก
คายออกมาคายออกมาโอ้โหอีลุงตุงนังอยู่ตรงเนี้ย

นี่ค่ะพอคายออกมาก็เอาไปโรงพักนะคะ

ตัวนายรัชกรเขาก็ยอมรับว่าที่เห็นอยู่ในซองเก้าสิบเก้าเมตรใช่ไหม
แต่จริงผมซื้อมาร้อยสิบเมตรซื้อมาจากเบิ้ม
ทีนี้พอซื้อมาจากเบิ้มร้อยสิบเมตรปุ๊บผมก็แบ่งมาเสพด้วยส่วนหนึ่ง
ที่เหลืออีกเก้าสิบเก้าเมตรผมจะมาขายต่อ
มีลูกค้าเขาออเดอร์ผมมาอยู่แล้ว
ทีนี้ตำรวจก็คุมตัวไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกาย
แล้วก็ต้องโดนแหละเรื่องของการเสพยา

มียาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย และเดี๋ยวตำรวจต้องไปขยายผลต่อนะ นายอะไรนะที่เขาซื้อมานายเบิ้ม ซื้อยามาจากนายเบิ้มเอาเดี๋ยวขยายผลต่อไปด้วยนะคะ ครับ อ่าฮะ